สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอย่าทักเสียงดังนะคะ
หนีงานมาค่ะมาจองที่ดูงานพลุที่พัทยา
เขามีแค่สองวันนะเย็นวันนี้วันศุกร์กับเย็นวันเสาร์วันพรุ่งนี้ค่ะ
แต่หนีงานมาเที่ยวแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าฝนจะตกหรือเปล่า
แหมถ้าฝนตกลงมาแล้วก็เสียบรรยากาศแย่ค่ะ
เพราะว่าพลุเนี่ยมันต้องดูกลางแจ้งงั้นตรวจสอบฝนเลยดีกว่า
เอาช่วงวันนี้นะ ตกมากกว่าเมื่อวานอีกว้าย
ตายแล้วขออย่างเดียวอย่าตกตอนกลางคืนแล้วกันนะคะ
เอาตอนเช้า ฝนเริ่มมีแล้วนะคะ
นี่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลลากยาวจนมาถึงแถวแถวภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์
จากนี้สังเกตให้ดีว่าฝนเกาะตัวในพื้นที่อ่าวไทยและทะเลอันดามันค่ะ
ฝนแบบนี้แหละช่วงเที่ยงมาเลยค่ะ
เขาพัดลักษณะทางตะวันออกมาทางตะวันตกใช่ไหมกลุ่มฝนก็พัดขึ้นฝั่งเลยค่ะ
เท่านั้นแหละเที่ยงจนถึงเย็นเลยนะ
ไม่ใช่ธรรมดานะคะเที่ยงจนถึงเย็นฝนตก
ไม่รู้จะบอกพื้นที่ไหนไม่ตกอะค่ะมันตกทั่วไทยอะค่ะ
เอาที่เน้นแล้วกันนะคะภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนลากยาวจนมาถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
และที่หนักที่สุดวันนี้ต้องระวังมากที่สุดคือ
พื้นที่ภาคใต้เห็นไหมมีสัญลักษณ์ของฟ้าแลบแปลบแบบนี้ด้วยก็คือ
ฝนฟ้าขนองค่ะช่วงนี้ภาคใต้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่าหลายจังหวัดเริ่มมีน้ำท่วมแล้วสิ่งที่ต้องระวังต่อมาก็คือ
น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
คุณผู้ชมปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้หย่อมฝนจ๋า
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยแล้วนะคะออกไปแต่ว่าเพิ่งออกไปไงคะ
ก็ยังคงหอบเอาความชื้นมากลายเป็นฝนในพื้นที่ประเทศไทย
แต่ร่องฝนเขาก็ยังอยู่พื้นที่เดิมนะคะพาดผ่านทางภาคใต้ตอนบนค่ะ
ส่วนคลื่นวันนี้ในฝั่งทะเลอ่าวไทยคลื่นค่อนข้างสูงนะคะ
จะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เพราะว่ายังคงมีฝนอยู่จุดนั้นแหละ
จุดที่มีฝนค่ะคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนอ่าวไทยนะคะบางคนอยากไปเที่ยวอ่าวไทยจะบอกว่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีสีน้ำเงินเล็กน้อยตรงนี้ตรงนี้นะคะ
พัทยาไงคลื่นสูงนิดหน่อยนะแต่ว่าเอาเฉพาะจุดที่มีฝนค่ะ
คลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ทีนี้จับตาเรื่องของลมหนาวกันหน่อยฝนมาแรงแรงแบบนี้
มีความเป็นไปได้ว่าต้นเดือนธันวาคม
โดยเฉพาะชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
กล่าวต้อนรับความหนาวเย็นเถอะค่ะ
เพราะคาดการณ์กันว่าเขาจะมาช่วงต้นเดือนธันวาคม
ปรบมือต้อนรับเขาหน่อยนะคะแต่จะอยู่ยาวไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ส่วนอากาศวันนี้ค่ะก่อนที่ฝนจะตกเป็นปกตินะคะ

เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานค่ะ
อ่าสีแดงเลยนะ
อุณหภูมิน่าจะร้อนได้มากกว่า สามสิบห้า องศา
แต่พอตอนบ่ายเท่านั้นแหละค่ะฝนตกลงมาปุ๊บ

ปีนี้ไม่ใช่ปีทองของเกษตรกรในประเทศไทยจริง
ฟ้าฝนแปรปรวนกลับไปกลับมา

เขาบอกว่าเป็นชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสกลนคร
บอกตอนนี้ต้องเร่งเกี่ยวข้าวให้เร็วที่สุดให้ทันก่อนฝนจะตกค่ะ
รีบเกี่ยวรีบตากรีบเก็บเข้ายุ้ง
เพราะว่าหากเกี่ยวช้าฝนตกลงมา
รวงข้าวในนามันล้มมันงอค่ะ

เกี่ยวไม่ได้เนี่ยแล้วถ้าเกี่ยวมาแล้วอะ
ถ้าเกี่ยวไม่ทันนะแล้วเอามาตากแบบนี้ก็แทบจะไม่มีความหมายอะค่ะ
เพราะว่าในเมล็ดข้าวมันมีความชื้นจากฝนเรียบร้อยแล้วค่ะ

ขั้นตอนของการปวดหัวก็อย่างที่บอกไปตากข้าวนี่แหละค่ะ
แหมปีนี้ไม่ใช่ปีทองของชาวนาจริงนะเอ้า
ชาวนาที่เมืองโคราชค่ะที่อำเภอพิมายพระใจดีเอ๊ะพระใจดีนี่ไม่ใช่
ชื่อของพระพุทธรูปนะคะ เป็นหลวงพ่อค่ะ หลวงพ่อท่านใจดี เปิดลานหน้าวัดโนนกระเบื้องให้ชาวนา เอาข้าวเปลือกมาตากไล่ความชื้นอู้สาธุค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเขาก็มีการแบ่งคิวกันสลับกันตากกันไปแบบนี้
เขาบอกว่าตากข้าวในวัดไม่เสี่ยงอันตราย
เพราะว่าในวัดมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีคนมาคอยดูแลให้ทั้งคืนเลยค่ะ